เป็นฝัน

เรามาเจอกันในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
วันสุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วนะครับ

วันนี้ผมสัญญาเลยว่าจะมีเรื่องเนี่ย

เหตุระทึกกันก่อนนะครับเมื่อรถกระบะคันนี้

อยู่ท้ายรถกระบะด้วยนะฮะ

แล้วท้ายที่สุดไปโดนเข้ากับอะไร

ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันเลยนะครับ

มาแรงมาเร็วมากเลยนะครับ

ไปชนกับรถกระบะเข้าอีกคันหนึ่งนะครับ
และทำให้คนขับรถกระบะคันที่ถูกชน

ปรากฏว่าทั้งคุณยายทั้งหลาน

หมดสติเลือดออกปากออกจมูก

รวมถึงมีเลือดออกปากออกจมูก

ส่วนคนบนรถกระบะตกอกตกใจแล้ว
ทั้งคนขับก็รีบลงมาดูเหตุการณ์

คุณผู้ชมคิดดูว่าโชคดีขนาดไหน

เหวี่ยงจนกระทั่งตกจากรถกระบะ
หรือว่าเรียกว่าเทกระจาดนั่นเองนะครับ
เพราะรถกระบะที่แซงไปแซงมา

วิ่งมาด้วยความเร็วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร

ถูกควบคุมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ

คลิปนี้ก็เป็นคลิประทึกเหมือนกัน

ว่าคลิปนี้เนี่ยมีรถชนกันกี่คันเขาเรียกว่า
นาวเลยล่ะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นอีกคลิปที่เกิดขึ้นบนถนนสายสาม

เส้นทางที่จะมุ่งหน้าเข้าเมืองฉะเชิงเซานะครับ

คือถนนเส้นนี้นะฮะกำลังมีการจราจรที่หนาแน่นนะครับ

แล้วจู่ก็มีรถเก๋งคันสีดำ

ตัดหน้ารถใหญ่รถพ่วงสิบแปดล้อ

รถพ่วงก็ชนแล้วก็แรงส่งของรถพ่วงเนี่ย
ทำให้รถพุ่งไปโดนรถคันข้างหน้า

มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดเก้าคน
แต่โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ

การขับรถตัดหน้ากระทันหันแบบนี้

รถใหญ่เขาเบรกไม่ทันแน่นะครับ

แบบวินาทสันตโลเหมือนกันนะครับ

ถ้าคุณผู้ชมกำลังขับรถอยู่ดี

คุณผู้ชมจะตกใจแค่ไหนครับ

แล้วก็รถก็มาติดในช่วงของการก่อสร้าง
แต่ว่าอยู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากฝั่งพื้นที่ก่อสร้างแล้วครับ
แล้วก็พุ่งมาหน้ารถพุ่งมาอย่างเดียวไม่พอกระโดดขึ้นมานอนบนกระโปรงหน้ารถเลย
ทั้งที่รถกำลังจอดนอนอยู่นานเหมือนกันนะฮะ
โชคดีที่มีคนบนถนนมาช่วยกันทำให้ชายคนนี้ลุกหนีไปนะครับ
ก็แน่นอนล่ะครับถ้าเป็นผู้หญิงอยู่ในรถเนี่ยก็คงไม่กล้าลงไปทำอะไรนะฮะ
แล้วถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมลุกหนีไปไหนเนี่ยโอ้โหคงขับรถต่อไปไม่ได้นะครับ
ก็เอามาเตือนภัยไว้สำหรับคนที่ขับรถขับราคนเดียวเวลากลางคืน
และที่สำคัญการติดกล้องหน้ารถช่วยได้จริงอย่างเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนครับ
ยังไม่หมดครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
ข่าวแบบนี้ผมเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันบ่อยเลยเรื่องของเด็กที่วิ่งตัดหน้ารถ
เพราะว่าอาจจะผู้ปกครองไม่ได้ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดและอย่าง
คิดว่าเป็นถนนเส้นในชุมชนหรือถนนเล็กนะครับ
แต่ปรากฏมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อย
คุณผู้ชมจับจ้องมองหน้าจอดีเพราะคุณผู้ชมอาจจะมองไม่ทันด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นลองดูกันนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปที่ต้องเตือนภัยนะฮะนาทีชีวิตเฉียดตายของเด็กน้อยรายนี้
เจ้าของคลิปเนี่ยเป็นคนขับรถที่ขับผ่านบริเวณถนนหลังห้างเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะคุณอรพันธ์เจ้าของคลิปแล้วก็เป็นคนขับรถคันนี้เล่าให้ฟัง
บอกว่าเธอกำลังขับรถไปทำงานพอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งตรงนี้เป็นลูกระนาดก็ชะลอรถนะครับ
จังหวะนั้นก็มีรถวิ่งสวนมาแล้วอยู่ก็มีเด็กผู้หญิงวิ่งออกมาตัดหน้ารถกระทันหันเลย
โชคดีที่รถที่วิ่งแถวนี้วิ่งกันไม่เร็วนะครับไม่อย่างนั้นคงเกิดเหตุสลดแน่นอน
แล้วก็คุณอรพันธ์อยากจะฝากเตือนไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเลย
บอกว่าอย่าปล่อยให้ลูกหลานมาวิ่งเล่นบนถนนแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุหนึ่งโอ้โหทั้งงัดทั้งแงะเลยนะฮะ
งัดอะไรแงะอะไรให้คุณผู้ชมไปดูว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไหนด้วยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะที่เกิดเหตุที่มีโจรเนี่ยย่องมาอุ้มตู้บริจาคจากวิหารหลวงพ่อพระชัยเชษฐา
แล้วมาวางทิ้งไว้ข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ก็ตู้ที่ถูกยกมาวางไว้ข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้มีทั้งตู้เหล็กแล้วก็ตู้ไม้นะครับ
ตู้ไม้สักเนี่ยนะฮะถูกงัดเปิดเอาเงินในตู้ไปเรียบร้อยส่วนตู้เหล็กเนี่ยก็มีร่องรอยที่โจรเนี่ยพยายามที่จะเปิดแต่ว่าแงะไม่ออกจนล็อกด้านในเนี่ยมันเสียและทำให้ตู้นี้เปิดไม่ได้นะครับ
โดยวัดที่เกิดเหตุนี้นะครับก็คือวัดศรีคูณเมืองนะครับที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสคือพระประนมพรคุณวิโลนะครับท่านก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าตู้เหล็กรับบริจาคเนี่ยตั้งอยู่บนวิหารใหม่
ซึ่งวิหารใหม่เนี่ยเพิ่งสร้างแล้วก็ไม่มีผนังโดยรอบนะครับส่วนตู้ไม้สักวางรับบริจาคอยู่ที่วิหารเก่าหลังเล็กแล้วก็ไม่มีประตูอีกด้วยนะฮะ
พอโจรมันเห็นโจรมันก็เลยเนี่ยแหละฮะปีนเข้ามาแล้วก็ยกตู้ทั้งสองเนี่ยไปงัดแงะนะครับจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดสี่ตัวที่ถูกติดตั้งไว้ก็เห็นเลยละฮะว่าคนร้ายหรือว่าโจรเนี่ยมันมาสองคนครับมาช่วยกันยกเอาไปจากวิหารเมื่อคืนนี้เวลาสักประมาณตีหนึ่งกว่านะฮะแล้วก็คาดว่าเงินในตู้ไม้ที่
ถูกโจรเนี่ยงัดไปน่าจะได้ไปไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทนะครับ อีกเหตุหนึ่งก็ยังคงเกิดขึ้นที่วัดที่จังหวัดกำแพงเพชรครับคุณผู้ชมฮะแหมมาสักดึกดื่นแบบนี้ไม่ได้มาดีแน่ๆมาทำอะไรให้คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพโจรหัวขโมยอุ้มตู้บริจาคเหมือนกันนะฮะคนร้ายเข้ามาในบริเวณที่วางตู้รับบริจาคค่าน้ำค่าไฟของวัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง
ซึ่งโจรเนี่ยคงเลือกตู้แล้วเพราะว่าตู้รับบริจาคตู้นี้มีขนาดเล็กกว่าตู้ใบอื่นนะครับ
แต่ที่แน่ตำรวจสืบหาเบาะแสเตรียมจับมาดำเนินคดีนะครับ
คุณผู้ชมฮะยังอยู่ที่เรื่องของขโมยกระโจน
แต่คราวนี้ไปขโมยยกไปทั้งสิ้นสี่รัง
รังคือรังอะไรให้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจนและทีนี้ตำรวจก็สามารถตามไปเจอโจรร้ายรายนี้ได้แล้ว
นี่ครับคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดยะโสธรนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เผยแพร่ภาพของผู้ชายคนหนึ่ง
ยกรังสุราไปสี่รังเลยนะฮะไม่จ่ายตังค์
ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้างโลตัสสาขาป่าติ้ว
จังหวัดยะโสธรนะครับแม่ทำทีทำท่าเป็นลูกค้าแหละฮะ
เดินเลือกซื้อของภายในห้างแล้วสุดท้ายเดินไปยกเอารังของ
เหล้าจำนวนสี่รังใส่รถเข็นตอนแรกก็คิดว่าจะมาที่
เตอร์ในการจ่ายเงินแต่ไม่ใช่ครับเข็นรถเข็นเนี่ย
ออกจากห้างทันทีนะเอาไปดื้อแบบนี้มูลค่าเนี่ย
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาททั้งสี่ลังเนี่ยนะครับ แล้วก็ออกจากห้างไป
นำรังเหล้าไปขึ้นรถจักรยานยนต์
ขับขี่หลบหนีออกไปอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนแล้วก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิด
จนทราบว่าโจรร้ายบรายนี้ก็คือนายสรรจำปาสาอายุสามสิบห้าปี
พักอยู่ในตำบลน้ำคำใหญ่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์ของพ่อตาออกมาก่อเหตุตำรวจตามไปจับได้นะครับ
ก็ถูกดำเนินคดีไปตามเรื่องทั้งลักทรัพย์โดยใช้ยานพานะ
เพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป
หรือรับของโจรนั่นเองนะครับ ส่วนอีกเรื่องคุณผู้ชม
เป็นเรื่องวุ่นวุ่นชุลมุนในสวนมังคุดนะฮะเพราะว่าถ้าไปสำรวจตรวจสอบต้นมังคุด
คุณผู้ชมฮะเหมือนมีคนมาฟันมาถากต้นมังคุด
เอ๊ะใครเป็นมือดีมาฟันมาถากแบบนี้ท้ายที่สุดเจอตัวแล้ว
คนมาทำคนหรือเปล่าเอาเป็นว่าชื่อไอโก้แล้วกัน
ไอโก้เนี้ยเป็นใครเราไปจับกันนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
มาดูต้นมังคุดนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเกษตรกรชาวสวนมังคุด
เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวน
ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชเลยนะครับ
บอกว่ามีคนร้ายเข้ามาฟันมาทำลายต้นมังคุด

ถ้าเป็นวัยรุ่นคึกขนองหรือว่าเป็นคนไม่หวังดี
มาทำกับสวนมังคุดของพี่เกษตรกรแบบนี้นะครับ
ทีนี้ฮะล่าสุดมีพลเมืองดีแจ้งเจ้าของสวนมังคุดบอกว่าเจอแล้วเจอคนกระทำความผิดแล้วเดินวนเวียนอยู่ภายในสวนมังคุดนั่นแหละฮะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุนะฮะปรากฏว่าสุดท้ายจับตัวดีได้นะฮะตัวดีที่ว่าคือไอโก้ครับ
ไอโก้เนี่ยเป็นสุนัขพันธ์พิษบูสีน้ำตาลเข้มตัวใหญ่เห็นจะเลย
มันกำลังกัดเปลือกของลำต้นมังคุดในสวนของชาวบ้านอยู่แล้วก็เห็นจะจะกะจะเข้าไปจับมัน
ปรากฏว่ามันวิ่งหนีครับวิ่งหนีออกจากสวนมังคุดทันทีแล้วก็วิ่งไปฝั่งตรงข้าม
เข้าไปภายในบ้านหลังหนึ่งซึ่งคาดว่าบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย
จะเป็นเจ้าของของไอโก้สุนัขตัวนี้นะครับเหตุการณ์ครั้งนี้นะ
ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์มันเป็นฝีมือของไอโก้สุนัขตัวร้ายสุนัขตัวดีตัวนี้เองนะฮะ
คุณผู้ชมฮะแหมวันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะสามสิบเอ็ดตุลาคม
พรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนแล้ววันออกสลากแล้วนะฮะ
ดังนั้นเอาข่าวแปลกข่าวนี้มาให้คุณผู้ชมดูกันซะหน่อย
กบตัวนี้ทำไมหางยังยาวอยู่แบบนี้นะครับ โอ้โหให้คุณผู้ชมดูกับตาเลยฮะ
เห็นจากตาของตัวเองเลยนะครับนี่ฮะชาวบ้านเขาหือหา
สะเทือนเลื่อนลั่นกันบ่อเลี้ยงกบแล้วก็ในชุมชนแห่งนี้นะครับ
เลี้ยงกบแห่งนี้อยู่ที่บ้านของคุณพี่สุจินแสงแก้ว
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่งทับสอง หมู่ หก ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นบ่อเลี้ยงกบขนาดใหญ่ของหมู่บ้าน
พบกบตัวหนึ่งแม่ มันมีหางงอกยาวออกมาแบบผิดปกติ
โดยปกติกบอายุยี่สิบวันทุกตัวหางมันจะหดหายไปแล้ว
จากการที่มันโตมาจากลูกออสเนี่ยนะครับโดยเจ้าของบ่อกบนะ
ก็บอกว่าตัวเขาเองมีอาชีพเลี้ยงกบขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
มานับหมื่นนับแสนตัวก็เพิ่งมาเห็นเจ้าตัวนี้แหละครับ
เป็นกบตัวที่แปลกประหลาดที่สุดนะฮะก็นำลงโซเชียลครับ
ว่าพบกบมีหางผู้คนก็เข้ามาดูทั้งในโซเชียลด้วย

ถ้าคุณผู้ชมคิดจะเสี่ยงนะฮะ

เรื่องของโชคลาภบางทีไม่เข้าใครออกใคร
แต่ว่าช่วงหน้าก็ไปไหว้ขอพรกัน

เอาละครับกลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมฮะหนึ่งพฤศจิกายนวันพรุ่งนี้
เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา

รวมถึงการท่องเที่ยวในบ้านเราอาจจะคึกคักขึ้น

คำชโนธคำชโนธเนี่ยปิดมาหกเดือนแล้ว
หลายคนอยากจะไปกราบไหว้บูชา

ต้องมีเงื่อนไขต่างด้วยนะครับ

พ่อค้าแม่ค้าร้านค้าเนี่ยเร่งตระเตรียมสถานที่พร้อมรับ
นักท่องเที่ยวนะครับโดยประหลัดอำเภอเนี่ยย้ำทุกคน
ที่มาเนี่ยควรได้รับการฉีดวัคซีนสองเข็มเพื่อเป็นความ
อุ่นใจแก่เจ้าหน้าที่แก่ร้านค้าและอีกอย่างหนึ่งคนขาย
ลากินแบ่งรัฐบาลก็ได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
โดยนี่แหละครับนักข่าวของเรานะฮะพาคุณผู้ชมมาที่
เกาะคำชโนธวังนาคินนะฮะแดนดินแห่งพญานาคาราช
พ่อปู่ศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับบรรยากาศเนี่ยก็พ่อค้าแม่ค้ามาตระเตรียมร้านค้านะครับร้านขายพานบายสีขายของที่ระลึกร้านอาหารต่างๆนะครับเจ้าของร้านเนี่ยก็มาเร่งทำความสะอาดร้าน
เตรียมความพร้อมที่ทางคำชโนธจะเปิดแน่นอนวันพรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนนะครับโดยกำนันตำบลบ้านม่วงกำนันพงศักดิ์ศรี
ชนะนะครับพร้อมด้วยทางประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง
ของบ้านดุงเนี่ยก็ได้นำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่
คำชโนธทำความสะอาดบริเวณรอบๆเกาะแล้วก็
เต็นต์สถานที่วัดอุณหภูมิเพื่อรอรับนักท่องเที่ยว
แล้วก็เตรียมความพร้อมในการเปิดคำชโนธอย่างเต็มที่
นะครับแล้วก็ในวันนี้นะฮะมีพิธีบวงสวงพ่อปู่ศรี
สุโธและก็แม่ย่าศรีปฐุมมานะครับก่อนจะเปิดเกาะ
คำชโนธส่วนตัวนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่จะเดินทาง
มาที่คำชโนธนี้ขอให้ปฏิบัติตามประกาศของจังหวัดอุดร
ธานีอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับโดยประชาชนที่จะมาที่นี่
นะครับก็ต้องมีการจองคิวผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
เที่ยวคำชโนธนะครับซึ่งท่านก็สามารถเข้าไปลงทะเบียน
ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ อ่า
จากสายบุญสายขอพรสายขอโชคคราวนี้มาถึงสายกิน
กันบ้างนะครับพาคุณผู้ชมเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ดีกว่าโอ้โหกินหมดไม่หมดไม่รู้เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวใจ
แอ้นชามโตจริงแต่ว่าชามโตแบบนี้เขาบอกว่า
ร่อยเครื่องก็เยอะแล้วแจ่วก็แซ่บนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ชาวเน็ตขอนแก่นเนี่ยแห่มาชิมก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์หน้าตาดีแบบไม่ขาดสายเลยนะครับ
หลังจากที่เจ้าของร้านได้ถ่ายภาพอาหารเมนูเด็ดก๋วยเตี๋ยวใจแอ้นจานโต
โพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็แชร์ไปยังเพจต่างทำให้มีลูกค้าเนี่ยโอ้โหเห็นก๋วยเตี๋ยวอะไรชามเบอร์เริ่มแบบนี้
ก็เลยตามมาสิฮะตามมาชิมไม่ขาดสายแล้วครับ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณจุราลักษณ์เนื่องมัชฉานะฮะเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามไม้บขสสามขอนแก่น
อันนี้เป็นชื่อที่ติดปากเลยเพราะว่าตั้งอยู่ตรงนี้ครับถนนเลี่ยงเมืองตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อยู่ตรงสถานีขนส่งผู้โดยสารพอดิบพอดีเลย
โดยเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบก็คือก๋วยเตี๋ยวใจแอ้นชามโตเลยฮะ
ลูกค้าสามารถเลือกเส้นได้สองเส้นกินกับหมูสดหมูตุ๋นตับลวกลูกชิ้นแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บ
ราคาครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท เขาบอกอิ่มแบบจุกๆเลย
แล้วก็แน่นอนก่อนที่จะทานกันลูกค้าก็อดใจไม่ไหวที่จะเซลฟี่
หรือว่าถ่ายภาพกับก๋วยเตี๋ยวใจแอ้นเพื่อโพสต์ลงในโลกออนไลน์นะครับ
อกจากนี้นะฮะยังมีข้าวหมูสดหมูตุ๋นหมูรวมทานร่วมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ
มีลวกจิ้มส้มตำก็มีครับใครอยากจะไปทานก๋วยเตี๋ยวใจแอ้นก็อย่าลืมนะฮะ
ไปที่แถวสถานีขนส่งผู้โดยสารของขอนแก่นเขานะครับ

แล้วเขามีการแนะด้วยว่าก๋วยเตี๋ยวใจแอ้นชามโตเนี่ย

แต่หากมาสองท่านทานไม่หมด
ยินดีให้ห่อกลับบ้านห่อไปทานที่บ้านได้ด้วยนะครับ

โมงเช้าแล้วก็ปิดตอนสี่โมงเย็นนะครับ

เอาใจกันหน่อยพาไปที่ปราจีนบุรี

แต่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เด็ด

พริกจี่คืออะไรให้ไปดูกันเลยนะฮะ
นี่แหละครับพริกจีหรือว่าพริกย่างฮะ
ใครที่ชื่นชอบความเผ็ดต้องไปลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะฮะอยู่ที่บ้านโป่งไผ่ที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีน

เจ๊พรก็คือเจ๊สุภาพรสุภวงศ์นะครับ
เจ้าของร้านกำลังม่วนเลยฮะ
ของไม่ว่าจะเป็นการเสียบพริกใส่ไม้เพื่อจี่

นักข่าวของเราก็ได้พูดคุยถึงความเป็นมาของร้าน

แล้วก็ชื่นชอบในการกินก๋วยเตี๋ยวที่มีเครื่องปรุงสูตรเฉพาะ

โดยสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากญาติที่ขายอยู่ที่นครพนมนะครับ

ส้มตำมาเป็นก๋วยเตี๋ยวซะเลยนะฮะ
เอาสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากญาติที่ขายอยู่ที่นครพนมนะครับ
แล้วก็แน่นอนต้องเอาเอกลักษณ์หรือว่าซิกเนเจอร์ของก๋วยเตี๋ยวนครพนม
นั่นก็คือพริกจี่หรือว่าพริกย่างมาด้วยนะครับ
ลูกค้าหลายโต๊ะที่มานั่งทานในร้านส่วนมากก็เป็นคนพื้นเพ
โซนจังหวัดนครพนมที่คิดถึงก๋วยเตี๋ยวนครพนมแล้วครับ
โอ้โหหลายคนทั้งทานที่ร้านแล้วก็สั่งกลับบ้านแล้วเอาไปที่ทำงานก็มี
บอกว่าพอได้กินแล้วเนี่ยแม่มันหายคิดถึงบ้านคิดถึงนครพนมจริงเลยนะครับ
วันนี้เอาใจคุณผู้ชมหลายเรื่องเลยนะฮะ
หยิบยกเรื่องเล่ามาเล่ากันมากมายเลย
ปิดท้ายด้วยภาพของสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนั่นก็คือที่พิศนุโลก
เรียกว่าเขาหินปูนล่องเรือตามหมื่นที่ตำบลบ้านดุงอำเภอเนินมะปรางนะครับ

เสาร์และอาทิตย์หน้าเราเจอกันสี่โมงครึ่ง
หน้าจอไทยรัฐทีวีกับรายการเล่าสู่กันฟังครับ

อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง